ก็เป็นทุกข์ของของคนทำงานคนหาเช้ากินค่ำ อืม
รองเท้ากีฬาตากไว้หน้าบ้าน
หวังจะให้มันแห้งเอาไปใส่ไปเล่นกีฬาไปทำงาน
คนร้ายขับรถมาฉกไปเลยครับ ไม่ได้แห้งนะหายเลยค่ะ
หน้าตาเฉยเลยครับตอนนี้ไปแจ้งความอยากได้คืนครับนะฮะ
ไปดูภาพวงจรปิดคุณผู้ชมคือหอพักเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิด
นี่นี่ฮะ เขาก็ตากไว้หน้าห้องแบบนี้
ใส่ได้ไหมอะเบอร์เบอร์เดียวกันเหรอเอาไปอะ
ใส่ถุงอะช้อปปิ้งใส่ถุงเอาขับรถหนีไปเลย
หอพักเนี่ยมันไม่มีชื่อนะอยู่ตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
จับภาพหัวขโมยขี่รถมานะสีแดงเนี่ยแล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
หมวกกันน็อกเต็มใบ ใส่หน้ากากอำพลางใบหน้าด้วย
ใส่ถุงกระสอบขับรถออกไปหน้าตาเฉยแบบนี้นะครับ
เจ้าของรองเท้าคือคนนี้ครับนายจิมรยุทธ์ภูลเรือน
เป็นช่างซ่อมบำรุงบริษัทแห่งหนึ่งเขาเศร้าเลยอะ
คือรองเท้าคุณผู้ชมคุณผู้ชมทราบดีนะยี่ห้อนี้มันแพง
เขาซื้อมาเนี่ยสองพันสามร้อยห้าสิบบาท เออ คือซื้อมาใส่ยังไม่ถึงสองเดือนคุณผู้ชม
ตากไว้หน้าห้องออกไปทำธุระพอกลับมาอ้าวหายไปแล้วครับ
ยังใส่ไม่คุ้มทุน เลยอะ ยังไม่คุ้ม สองพันสาม
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิด

ยังไม่ได้ไปแจ้งความแต่ว่าให้โอกาสก่อน

ขี่มาคืนเขาเดี๋ยวนี้ เอออย่าให้เป็นเรื่องนะ
ถ้าไม่เอามาคืนแจ้งความดำเนินคดีจับติดคุกไม่รู้ด้วยนะ
ถ้าฟังอยู่นะเอาของไปคืนเขาด้วยนะ